เพิ่งจะควงน้องปีใหม่ลูกสาวตัวน้อยเนี่ย

น้องปีใหม่แฮปปี้มากคุณ
จัดเต็มยิ่งกว่าใครอีกค่ะ
แฮปปี้มากค่ะเพราะว่าที่นั่นอากาศดี

แดดร้อนอะไรอย่างนี้แต่ว่าอากาศมันเย็นลมเย็น
คือเขามันชิลมากอะค่ะ

อยากไปเที่ยวชอบไปเที่ยวกับคุณแม่อะไรอย่างนี้
วันหนึ่งต้องเปลี่ยนไม่รู้กี่ชุดอะไรอย่างนี้
คือเขาชอบเขาสนุกเขาแหละก็เอาให้เขาเต็มที่
แม่ยังไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำเลยทริปนี้
ที่คุณแม่แอฟให้น้องปีใหม่ทำหน้าที่เป็นนางแบบตัวน้อย

หลังจากเปิดตลาดในต่างประเทศกันไปพักใหญ่
เอาล่ะเริ่มขายผ่านช่องทางออนไลน์ในเมืองไทยกันบ้างแล้วค่ะ

แต่ว่าเพิ่งมาเริ่มขายจริงจังในเมืองไทยก็ช่วงนี้ค่ะ
ก่อนหน้านี้ลองไปเปิดตลาดข้างนอกดู
ก็พอดีขายออนไลน์มันก็เลยง่ายในการที่จะไปขายต่างประเทศ
ได้ตั้งแต่เก้าเดือนถึงหกขวบค่ะ
ที่น้องปีใหม่ใส่บ่อยก็มาจากร้าน

ทราบค่ะทราบค่ะเพราะว่าจับเขาถ่ายแบบถ่ายชุดตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
คือน้องปีใหม่เนี่ยมีแววมากนะ
ที่จะดูแบบว่าตามรอยคุณแม่เข้าสู่วงการบันเทิงเพราะว่าถ่ายแบบท่าโพสต์แต่ละท่าของปีใหม่นี่คือแบบเป๊ะมากเลยคุณแม่
กว่าเลยอะคือจะบอกว่าหลายโพสต์ที่คุณแม่โพสต์เนี่ยบอกว่าน้องปีเนี่ยอยากมีส่วนร่วม
กับคุณแม่ทุกครั้งที่ไปออกงานคือนางมีความมุ่งมั่นตั้งใจ
รักเลยเรียบร้อยก็ได้ ก็ได้ ได้หลาย